คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะว่า
รวาวแล้วก็น้ำชาชีระนัทเนี่ยเขาเตรียมที่จะแต่งงานกันแล้ว
แต่บอกเลยว่างานนี้รักแท้อาจจะแม่ไม่ปลื้มก็เป็นได้นะคะ
คือมันมีกระแสเล็ดลอดออกมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณแม่ว่าที่สามีเนี่ยอาจจะไม่ปลื้มน้ำชาก็เป็นได้

น้ำชาชีระนัทนึกว่าจะมากับดรวาว
แต่งานนี้ฉายเดี่ยวนะคะเพราะดรวาหวานใจต้องไปต่างประเทศด่วน
บอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจเธออย่างมาก
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยกำลังใจจากแฟนนุ่มนี่แหละ
ซึ่งข่าวที่บอกว่าคุณแม่ไม่ปลื้มเนี่ยนะคะไม่เป็นความจริง
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเวลาไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้ไปพบท่านก็เท่านั้นเองค่ะ
ชาไม่ได้อยากให้ฟังชาตรงนี้แค่คนเดียวด้วย
มันไม่หนักแน่นพออยากให้ไปดูในช่องทางของเขา
เขามีทุกอย่างยืนยันได้ว่าแหวนก็คือมาจากคุณแม่จริง
คือคุณแม่ก็ได้รับรู้แล้วอะค่ะ ก็ตกใจอะค่ะ แต่ว่าพอเรามานั่งเคลียร์อย่างเงี้ยก็คือทุกเรื่องคือไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ความจริงคุณแม่ก็อาการไม่ค่อยดี ท่านป่วยท่านก็อายุมากแล้วอะนะคะ ส่วนชาก็งานยุ่งมาก ก็เลยคิวไม่แม
เจอค่ะ แล้วพี่วาวให้กำลังใจเรายังไงบ้าง พี่วาวให้กำลังใจยังไงหรอเขาก็เขาก็พยายามแบบ
เขาก็พูดว่าเขาเขาก็จะเขาเขาก็ให้กำลังใจเราทุกคำอะ
สังเกตว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยน้ำตาคลอเบ้าเลยนะสำหรับน้ำชาชีระนัทนะคะ
แต่คือกระแสข่าวก่อนหน้านี้มันก็มีออกมาจริงแหละว่า
คุณแม่อาจจะไม่ปลื้มเพราะว่าน้ำชาเนี่ยยังไม่เคยไปเจอกับคุณแม่เลย
แต่งานนี้น้ำชาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะเดี๋ยวก็รอดูข่าวดีกันละกัน
เดี๋ยวรอให้คุณวาวเนี่ยให้คุณวาวเนี่ยว่างอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมาสัมภาษณ์ คู่กันจะดีกว่านะคะอย่างที่น้ำชาบอกไปตัวเองมาพูดคนเดียวแบบนี้อาจจะดูหนักแน่นไม่พอนะคะ ก็ รอออกมาสองคนดีกว่า ใช่ ใช่ ค่ะ